สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ลมหนาวมาแล้วได้ตื่นเช้าขึ้นมาสัมผัสกับลมหนาวกันบ้างหรือยังคะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าลมหนาวในระยะนี้เป็นเพียง
ออเดิฟนะคะแผ่ลงมาชิมรางก่อนที่ลมหนาวแรงเนี่ยจะพัดเข้ามาในช่วงปลายเดือนหน้าค่ะ
ส่วนข่าวที่ทำให้ประเทศไทยของเราร้อนหนาวค่ะ
เห็นจะเป็นข่าวของพายุโซเดลที่ขณะนี้
กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณเกาะลูซอนของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
มีแนวโน้มที่จะพัดเข้าสู่ทะเลจีนใต้และกลายเป็นพายุโซนร้อน
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัด
ว่าพายุลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ค่ะ
เพราะถ้าหากมีลมเย็นนะคะจากประเทศจีน
ลมเย็นแผลลงมาเนี่ยจะดูดนำความชื้นของพายุค่ะคุณผู้ชม
ทำให้พายุอาจจะสลายไปในช่วงสุดสัปดาห์นี้
แต่ยังคงต้องจับตาดูกันอยู่ค่ะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวนะคะระดับ เจ็ดจุดห้า

หลังจากนั้นมี aftershock ระดับ ห้าจุดห้า ตามมา
ล่าสุดมีการประกาศอบพยพประชาชนแล้วนะคะ
แล้วก็มีประกาศแจ้งเตือนภัยซึนามิด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ